คุณผู้ชมมาดูนักร้องหนุ่มนะคะบ้านเกิดดิฉันเองค่ะ
จังหวัดสุรินค่ะน้องเนคนรพลค่ะ
เจ้าของเพลงดังนะคะเพลงนี้ฮิตมาก
เจ็บส่ำฟ้าจะเป็นยังไงไปฟังย้อนความทรงจำสักเล็กน้อยค่ะ

โอ้โหเจ็ดสับฟ้าจริงพี่แจ๊ค เพลงนี้ดังมากนะคะแล้วอยากบอกว่าน้องเน็กเนี่ยนะคะ

เขาสร้างบ้านหลังแรกให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ
ที่จังหวัดสุรินทร์บ้านเกิดของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
บนพื้นที่สองร้อยตารางวาคุณผู้ชม

ที่สามารถทำให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวได้สำเร็จค่ะ

โดยถือเลิกงามยามดีเมื่อวานนี้
นะคะก็ทำบุญบ้านเนี่ยแหละคุณผู้ชม
จากนี้นะคะยังถือโอกาสทำบุญแก้บนนะคะ
สารปู่ตาชัยมงคลนะคะสารศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านด้วยนะคะ
ที่คุณพ่อได้บนบานสารกล่าวเอาไว้นะคะว่า

เกิ้ลล่าสุดของเจ้าตัวมียอดวิวถึงยี่สิบล้านวิว
แล้วมันได้ด้วยคุณผู้ชมมันปังมากจริงค่ะ

อะก็ต้องฟังแหละค่ะคุณผู้ชมว่าเนี่ยเขาพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
แล้วมันเป็นยังไงบ้างไปฟังทั้งหมดจากปากเขาเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีพี่น้องบันเทิงไทยรัฐทุกคนด้วยนะครับผม
วันนี้ข้างหลังผมนะครับผมไม่ได้มาอวดบ้านแต่อย่างใดนะครับผม
แต่อยากจะมาบอกว่า มันก็เหมือนอวดอะเนาะนะครับผม
การมีบ้านให้พ่อกับแม่นะครับผมเป็นของตัวเองนะครับผม
ซึ่งเรียกว่าความฝันนี้เป็นความฝันของผมตั้งแต่เด็กแล้วนะครับผม
ซึ่งตอนนี้มันเดินทางมาถึงวันที่มันเกิดขึ้นจริง
ก็เรียกได้ว่ามันเร็วกว่าที่ผมคิดมันเร็วกว่าที่ผม

อีกหนึ่งเรื่องค่ะหลายคนอยากรู้ค่ะว่า
ตกลงมันยังไงนี่เพราะว่าเห็นอยู่ด้วยกันตลอดค่ะ
สาวคู่จิ้นนะคะค่ายเดียวกันแกมมี่โก
น้องมินตราอินทิรานี่แหละค่ะ

ที่มีคนถามเข้ามาเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว
ว่ามีนตาใช่ผู้หญิงที่อยู่ในสเปคผมไหม
นะครับผมต้องเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่อยู่ในใจผมแล้ว

ตรงนี้ต้องบอกว่านางเป็นคนที่น่ารักนะครับผม
อยู่ด้วยแล้วมีความสุขผมปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับ
ถ้าถามว่าในสเปคไหมมันก็เป็นสเปคตั้งแต่แรกแล้ว
คุณพี่น้องทุกคนมากๆที่มาร่วมแสดงความยินดีนะครับ
กับบ้านหลังใหม่ของผมหลังนี้ที่สร้างให้กับพ่อกับแม่นะครับผม
ส่วนเรื่องของมีนตาเอาไว้ให้เป็นเรื่องของอนาคต